ข่าวแรกวันนี้ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับหน้าแรงเหมือนกันคุณผู้ชม
ชาวบ้านกว่าสองร้อยครัวเรือนนะครับที่จังหวัดสุมราชธานีเนี่ย
เขาขาดแคลนน้ำเนื่องจากว่าฝนทิ้งช่วงครับ
โดยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องมีการเอารถบรรทุกน้ำเนี่ยบรรทุกน้ำเข้าไป
แล้วก็ช่วยเหลือชาวบ้านอย่างเร่งด่วนนะครับ เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลสินเจริญนะครับ
นำรถบรรทุกน้ำขนาด หกพัน ลิตรขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตสุราษฎร์ธานีนะฮะ
แล้วก็รถกระบะบรรทุกน้ำขนาดเล็กนำไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้าน
ในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลสินเจริญอำเภอพระแสงจังหวัดสุมราชธานีครับ
เพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน หลังชาวบ้านไม่ต่ำกว่าสองร้อย
หลังคาเรือนนะฮะขาดแคลนน้ำอุปโภคและบริโภค
เนื่องจากว่าฝนทิ้งช่วงตั้งแต่หลังเดือนมกราคม
แหล่งน้ำดิบนั้นไม่เพียงพอในการผลิตเป็นน้ำปลาปลาหมู่บ้าน
แล้วบ่อน้ำในพื้นที่ของชาวบ้านเองก็แห้งขอดไปไม่มีน้ำใช้นะครับ
สำหรับสถานการณ์ภัยแรงล่าสุดนั้นแนวโน้มขยายวงกว้างอย่างต่อเนื่อง
มีประชาชนร้องขอน้ำเพิ่มเติมทุกวัน
โดยเฉพาะหมู่หกหมู่เจ็ดแล้วก็หมู่แปดนะฮะ
ประมาณสักหกร้อยครอบครัวได้
รวมไปถึงโรงเรียนบ้านบางเหลียงที่กำลังขาดแคลนน้ำ
ก็มีการนำน้ำไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านนะครับ
วันที่สี่และวันละสองหมื่นลิตรด้วยกัน
ส่วนที่อำเภอเสริมงามจังหวัดลำปางนะน้ำแห้งเกือบทั้งอำเภอเหมือนกันน่าเป็นห่วงนะครับ
โรงพยาบาลเองก็เป็นห่วงเหมือนกันเพราะว่าน้ำก็ไม่พอใช้
ชาวบ้านในเขตเทศบาลเมืองเสริมงามรวมแล้วนับหมื่นคนเริ่มได้รับผลกระทบจากภัยแรง
หลังน้ำในแม่น้ำต่ำแห้งตื้นเขินทั้งสายเลย
ก็ทำให้น้ำเนี่ยขุ่นเป็นขี้โครนนะฮะบางจุดแห้งขอดเห็นเป็นพื้นดินเลย
แล้วก็เริ่มส่งผลกระทบต่อแหล่งน้ำที่เอาไปผลิตน้ำดิบเป็นน้ำปลาปลา

นายชายาลาดปราละนายกเทศมนตรีเสริมงามบอกว่า
ปีนี้ภัยแรงมาเร็วมากกว่าปกตินะครับ
คาดว่าจะสามารถผลิตน้ำปลาปลาได้อีกไม่เกินยี่สิบวันเท่านั้น
และตอนนี้มีสามตำบลเริ่มมีผลกระทบจากภัยแรงแล้วเหมือนกัน
โรงพยาบาลเสริมงามจึงอาจจะได้รับผลกระทบ

รวมไปถึงใช้ในบ้านพักของเจ้าหน้าที่
แล้วก็ล้างอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์
ขณะที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนาเอี่ยงขาดแคลนน้ำ
ก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นไปช่วยอย่างเร่งด่วนนะครับ
แหมพอแรงนี่ก็แรงหนักแรงเร็วแรงมาก
พอฝนมาก็น้ำท่วมอะไรกันไปนะฮะ
ยังมีที่ขอนแก่นเหมือนกันคุณผู้ชม
ที่ขอนแก่นเนี่ยตอนนี้ภัยแรงเขาบอกว่าศอกเขาจะหนักมากเลยนะครับ
ปริมาณน้ำตามอ่างเก็บน้ำรวมทั้งแหล่งน้ำธรรมชาติ
เหลือน้อยมากแห้งขอดจนมองเห็นดินก้นบ่อแล้ว
ขณะที่น้ำตกภายในวรรณอุทยานน้ำตกบาหลวง
ที่อำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่นไม่มีน้ำไหลผ่านเลย
นิ่งแบบนี้ครับไม่มีน้ำตกแล้วนะครับ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของชาวอำเภอกระนวล
แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงก็ชอบไปพักผ่อนหย่อนใจไปเอาอากาศ
เย็นเย็นของน้ำตกกันปกติแล้วเนี่ยจะมีน้ำไหลผ่านไป
ถึงเมษายนแต่เนี่ยตั้งแต่กุมภามีนามาเนี่ย
มันแรงไปแล้วอะฮะน้ำไม่มีแล้วนะครับ
ไม่มีน้ำให้กับนักท่องเที่ยวไปเล่นน้ำคลายร้อนกันแล้ว
ก็เป็นการส่งสัญญาณว่าภัยแรงปีนี้หนักแล้วนะครับ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องเข้าไปช่วยชาวบ้านด้วยนะฮะ